แล้วก็กลงก็มาอีกเหมือนเดิม

คนชอบพ่อค้าแม่ค้าชอบประชาชนชอบ
แต่ว่าเนี่ยมีการแบบว่าเอาไปแลกเงินสด
มีเทคนิคการใช้ที่ไม่ถูกต้อง อ่า
หักร้อยละสิบหรือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอาเงินสดไป

นายบุญยฤทธิ์นิบวนิชนะครับท่านปลัดอำเภอสันทรายครับ

ลงพื้นที่ตลาดสามแยกตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ตรวจสอบกลงนะครับการใช้สิทธินะฮะคนละครึ่งเฟสสี่
หลังจากมีการโพสต์ในโลกออนไลน์นะครับ
ชวนแลกเงินสดหักค่าธรรมเนียมร้อยละสิบแทนการซื้อสินค้า
ผิดกฎหมายครับพบว่าร้านค้าส่วนใหญ่มีการใช้สิทธิ
ซื้อสินค้ากันตามปกติไม่เจอแม่ไปแล้วฝ่าว
ไปแล้วไม่เจอผู้กระทำความผิดแต่มีแม่ค้าร้านขายของชำรายหนึ่ง
แฉ แฉพฤติการคราวนี้ไม่ใช่ของร้านค้าของลูกค้าครับ
ทำทีมาซื้อสินค้าราคาราคาไม่กี่สิบบาทแต่จะให้กดใช้สิทธิ
สแกนเต็มสามร้อยแล้วทอนเป็นเงินสดให้
อันนี้ลูกค้าบ้างลูกค้าแม่ค้าเล่าหน่อย
มันได้วันละสามร้อยใช่ไหมคะลูกค้าจะมาซื้อแบบร้อยกว่าสองร้อยกว่าแล้วแบบขอแบบ เอาให้สามร้อยเลยแล้วให้ทอนเงินสดเอาอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็

ท่านประหลัดอำเภอสันทรายเปิดเผยบอกว่า
อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาต้นต่อของโพสต์นะครับ
ในการ ชวนแลกเงินสดแทนการซื้อสินค้าที่หัก

จะมีบทลงโทษทั้งร้านค้าถูกดำเนินคดีอาญานะครับ
ความผิดฐานช่อโกงมีโทษจำคุกและปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายแล้วอาจถูกดำเนินคดีด้วยนะครับ

ใช้ไปแหละตามกติกาเขานะครับ